มาดูที่เรื่องของการเดินทางด้วยเครื่องบินกันหน่อยนะครับ
ประชาชนที่จะเดินทางไปที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
คงต้องเผื่อเวลานะครับในการเดินทางอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ
เพราะว่าวันนี้ก็มีปริมาณผู้โดยสารเยอะทีเดียวนะครับ

เดินทางมากที่สุดในช่วงของสงกรานนะครับ
ติดตามบรรยากาศจากคุณธิตภาษิริพิพัฒน์
รายงานสดจากท่ากาศยานสุวรรณภูมิครับ
บรรยากาศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิขณะนี้คึกคักเป็นพิเศษค่ะ
เนื่องจากวันนี้จะเป็นวันที่มีผู้โดยสารเดินทางเข้าออกประเทศมากที่สุดนะคะ
ไม่ต่ำกว่า สองแสนสองหมื่น คนค่ะ
ส่งผลทำให้ท่าอากาศยานออกประกาศเตือนประชาชนผู้โดยสารขาออก
ให้เผื่อเวลาเดินทางมาสนามบินอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ
แท็กซี่ไม่ต่ำกว่า สามร้อย คันเข้าประจำจุดรับผู้โดยสารที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิชั้นหนึ่งอย่างพร้อมเพรียง
หลังบริษัทท่าอากาศยานไทยประเมินว่าวันนี้จะเป็นวันที่มีผู้โดยสารเดินทางเข้าออกที่นี่หนาแน่นมากที่สุด
ไม่ต่ำกว่า สองแสนสองหมื่น คน
จากปกติที่มีผู้ใช้บริการเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น คนต่อวัน
โดยวันนี้ผู้โดยสารส่วนใหญ่กว่าร้อยละเจ็ดสิบเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศ
ส่วนอีกร้อยละสามสิบเป็นผู้โดยสารภายในประเทศค่ะ
นักท่องเที่ยวจากประเทศสวีเดนทั้งสองคนนี้เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่า
ตั้งใจเดินทางมาถึงประเทศไทยวันนี้เพื่อร่วมเทศกาลสงครานโดยเฉพาะ
หลังได้ยินว่าเทศกาลสงกรานเป็นเทศกาลที่สนุกสนานและมีคนจากทั่วโลกเดินทางมาที่นี่
ก่อนหน้านี้รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองสองสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
พลตำรวจตรีพิธิพงศ์ประยูนสิริยอมรับว่าปริมาณเที่ยวบินขึ้นลงในช่วงนี้หนาแน่นและไม่สมดุลกับปริมาณช่องตรวจ
ส่งผลให้มีภาพผู้โดยสารสะสมในโถงรอรับการตรวจหนังสือเดินทางในช่วงเที่ยวบินหนาแน่น
และเป็นไปได้ว่าจะมีผู้โดยสารบางส่วนรอรับการตรวจเกินกว่าหนึ่งชั่วโมง
แม้เจ้าหน้าที่จะนั่งเต็มทุกช่องตรวจและใช้เวลาตรวจตามขั้นตอนตามกฎหมายเจ็ดขั้นตอนไม่เกินสี่สิบห้าวินาทีต่อคนแล้วก็ตาม
จึงฝากประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสารขาเข้าที่ถือพาสปอร์ตไทยใช้ช่องทางอัตโนมัติ
ส่วนผู้โดยสารขาออกเผื่อเวลาเดินทางอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องสำแดงนาฬิกาโน้ตบุ๊กกล้องหรือทรัพย์สินที่มีค่าก่อนเดินทางออกนอกประเทศค่ะ
ส่วนการสำแดงสินค้าเพื่อสีพิษสีในขาเข้านั้นยังคงปฏิบัติตามเดิมค่ะ
ทิตภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ